เอาล่ะไปดูคอนเสิร์ตกันบ้าง

เฮ้ย เขา อ๋อ เขากลับมารับงานแล้ว

ใช่แล้วออกไปนี่แหละครับคนมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม

อะไรนะ ศรีราชาไงใช่เกาะลอยไหม
ใช่สี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะ
ที่สวนสาธารณะเกาะลอยศรีราชาชนบุรี
เขาก็จัดงานลอยกระทงประจำปีนะ

ยังสวยน่ารักเหมือนเดิมนะฮะ
ถือเป็นการแสดงคอนเสิร์ตต่างจังหวัดครั้งแรกของใบเตยนะ

ก็คือให้เห็นว่านี่เขาปฏิบัติตามกฎ

เออ ไม่ ทำไม

นอก ยกออกอะไรประมาณนี้

ใบเตยอยากทำอะไรทำอะไรอยากคุยอะไรคุย

จนถึงเวลาทำการแสดงนะครับใบเตยทั้งเต้นทั้งร้อง

แฟนคลับมายืนอยู่หน้าเวทีรถแห่
ก็สนุกไปด้วยดิคุณใบเตยนะครับ
เปิดการแสดงด้วยเพลงแฟนคลับคุ้นเคย

ต้องยกออกอะไรประมาณนี้นะครับ

ปรบมือตะโกนให้กำลังใจตลอดเวลา

ขอบคุณแฟนคลับจริงครับ

วันนี้ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ

งานเกาะลอยศรีราชาจะคนเยอะมากมาย

นะคะ สุดยอดมากๆเลยทีเดียว วันนี้ดีใจมากๆนะคะ มาเจอมาเจอกัน อ่าจ
จริงก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึง

ได้รับการประกันตัวนะครับ
ในวงเงินห้าล้านบาทออกมานะครับ